คุณผู้ชมคะ มาดูอีกหนึ่งประเด็นวันนี้ครับ
ก็เป็นพาดหัวตัวรองในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เป็นข่าวโด่งดังเลย
ตั้งแต่ปี หกสิบ ปีที่แล้ว
ถ้าย้อนไปเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐอยู่หลายวันเลยนะฮะ
ต้องค่ะเรื่องของน้องปอนที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร

แล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาใช้ไขควงแทงที่ศีรษะ

แล้วก็เพื่อนน้องปอนอีกสองคนในห้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ

เพราะว่าเมื่อวานนี้สารอาญาก็มีการพิพากษาค่ะ
พาดหัวจำคุก ยี่สิบห้า ปี หก เดือน
มือไขควงฆ่านักศึกษา
เพื่อนที่ล็อกคอโดนตลอดชีวิต
มือไขควงเป็นนายไบร์ทลูกตำรวจ
ส่วนเพื่อนที่ล็อกคอก็คือในอาร์ตนะคะ

คุณผู้ชมครับย้อนเหตุการณ์ไปดูกลางดึก
ของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อย

แต่ว่า สิบสาม คนลงจากรถมา
แล้วก็เข้าไปในหอพักบ้านเกรียงไกร ครับ

ใช้กำลังประทุษร้าย ครับ
ที่มาที่ไปของเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ

กลุ่มวัยรุ่นทั้งสิบสี่คนไปดูคอนเสิร์ต

กระทั่งจบคอนเสิร์ตช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนนะครับ

แล้วก็พยายามขึ้นมาถามหานายออฟ
จำเลยทั้งสิบสี่คนคิดว่านายออฟ

ที่ตำบลสามพระยาที่จังหวัดเพชรชบุรี

ก็มาถามหานายอ๊อฟอยู่ไหนไอ้อ๊อฟอยู่ไหนอ๊อฟอยู่ไหน
บุกเข้าไปภายในห้องพักแห่งนี้
จนมีคนที่อยู่ในห้องพักคือมีหลายคนนะ

ก็มีเพื่อนคนหนึ่งเปิดประตู
คือไม่รู้ไงว่ากลุ่มวัยรุ่นพวกนี้

นายศิวรักษ์คือชกต่อยตามร่างกาย
ขวดปากฉลามตีที่หัวครั้งหนึ่ง

จนนายศิวลักษณ์ได้รับบาดเจ็บ

นอกจากนั้นก็มีการใช้กำลังประทุษร้าย

ใช้ไขควงนี้นะคะแทงที่โหนกแก้ม
ส่วนทางด้านน้องปอนหรือว่านายธีรพงศ์

แทงที่ขมับศีรษะด้านขวาทะลุกระโหลก

มีเลือดออกในสมองแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
อันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น
ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้สารชั้นต้น

นายกรกนกวรรณยูสาธิต

ให้จำคุกตลอดชีวิต

คือเป็นคนล็อกผู้ตายสำหรับในอาร์ตเนี่ยนะ
วันเกิดเหตุเป็นคนล็อกคอผู้ตาย

แต่มือแทงคือจำเลยที่สอง

สารก็ได้สั่งจำคุกตลอดชีวิต

คือจำคุกตลอดชีวิตเท่ากันกับนายอาร์ตคนล็อกคอเลย

เหลือจำคุก ยี่สิบห้า ปี หก เดือน

คือเข้ามอบตัวตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปีหก
นะครับแล้วก็ในการมอบตัวเนี่ย

ว่าเป็นคนแทงเป็นคนฆ่าน้องปอน
แต่ก่อนหน้านี้จำเลยคนอื่นนะครับ
ตั้งแต่จำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่สิบสี่เนี่ย

ท้ายที่สุดศาลก็มีการตัดสินจำเลยทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะให้จำคุกคนละ๑๑๑ปี
เป็นจำเลยที่สามถึงสิบสามนะคะ

เธอไม่ได้ลงมาจากรถไปร่วมก่อเหตุด้วย
แล้วนอกจากนี้ก็ให้จำเลยที่หนึ่งถึงสิบสาม
ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทย์ทั้งหมด

รวมถึงผู้บาดเจ็บทั้งสองคน

ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะคะ
รวมทั้งหมดเป็นเงินกว่า เจ็ด ล้านบาท

เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างสยดสยองเหมือนกันนะครับ
พฤติการการฆ่าเพื่อเอาไขควงแทงเข้าไป

จนทำให้เลือดออกในสมองของน้องปอน

ยังเก็บศพน้องปอนตั้งแต่วันเกิดเหตุนะฮะ

จนกระทั่งทุกวันนี้เก็บศพไว้ในโรงเย็นที่บ้าน
แล้วแม่ของน้องปอไปเปิดดูหน้าลูกทุกวันทุกวันเลยนะ
พูดกับน้องปอนทุกวันทุกวันเลยนะครับ
ถึงการเรียกร้องความยุติธรรมคืนให้กับลูกชายนะครับ
ส่วนทางด้านคุณป้าของน้องปอนเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็เดินทางมาฟังคำพิพากษา
แล้วก็บอกว่าพอใจในคำพิพากษาของศาล
ทางครอบครัวคิดว่าได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าจะไม่ยื่นอุทธรณ์แล้วนะคะ